ทุกผู้ชมครับวันนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังนะครับ
จะพาไปดูคดีที่เซลล์สาวขายปุ๋ยที่สระบุรีตอนนั้นเป็นข่าวดัง
หายไปสามปีพบว่าถูกฆ่าโหดนะฮะมีผ้าปูที่นอนเนี่ยมัดร่างแล้วก็หมกศพในรถ
แล้วทิ้งรถเอาไว้ในคลองนะฮะที่คลองชายนาฏป่าศักดิ์นะครับ

ยน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กลิ่นเกษรวงสิงห์เซลล์ขายปุ๋ยวัย สามสิบหก ปี หายตัวปริศนา

ในอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
ผ่านไป สาม ปี เก้า ธันวาคม สองพันห้า
ชาวบ้านไปสูบน้ำเพื่อทำการเกษตร
ในคลองชัยนาฏป่าศักดิ์ตำบลหนองโป่งอำเภอหนองโดน
กลับพบรถยนต์นิสันพันซ่าทะเบียน
กไก่ทฐานหกสามสี่แปดกรุงเทพ

ดินโครนเกาะรอบคันกระจกแตก
ตะไคร่น้ำจับตัวถังเป็นสนิม

ห่อด้วยผ้าปูที่นอนเทปกาวปิดปาก
มีกล้องหน้ารถและหลักฐานสำคัญ
บัตรประชาชนของกลิ่นเกษร

รถยนต์และของต่างที่พบเป็นของลูกสาว
ครอบครัวยอมรับว่ากลิ่นเกษรอยู่กินกับเสียคนหนึ่ง
ลงทุนเปิดร้านให้เช่าชุดแต่งงาน

แต่เปิดได้ไม่นานก็ต้องเลิกรากัน

ตัดสินใจมีสามีและลูกที่จังหวัดชายนาฏ
ก่อนหวนกลับมาคบหากับเสียคนเดิมอีกครั้ง

แต่ตำรวจเดินหน้าแกะรอยคดีฆาตกรรมอำพราง

พบกล้องวงจรปิดหน้าโรงงานปุ๋ย
บันทึกภาพรถยนต์ของเธอขับออกไปตอน สามนาฬิกาหกนาที
ของวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพัน

ก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนขับรถ

พร้อมระบุว่าสองนาฬิกาวันนั้น
เธอออกไปแต่งหน้าให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว

และยืนยันขับรถออกไปคนเดียว
ซึ่งการตรวจค้นพบวัตถุพยานบางอย่าง

ตำรวจใช้เวลาเพียงหนึ่งเดือนรวบรวมหลักฐาน
ผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
ผลดีเอ็นเอโครงกระดูกตรงกับแม่ของกลิ่นเกษร

สันติจึงทองดีหรือเสียหาย
วัยหกสิบสองปีเจ้าของโรงงานปุ๋ย
นิวัฒน์เฉลิมวัดหรือแจ๊คลูกน้องคนสนิท
ในข้อหารวมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

เสียหายกับแจ็คถูกจับกลุ่มที่โรงงานปุ๋ย

ทั้งสองคนให้การปฏิเสธทุกข้อหา
จึงถูกคุมตัวไปฝากค้างศาลจังหวัดสระบุรี
ต่อมาจับกลุ่มมาโนธสอบสวัสดิ์

คือลูกเราหายไปตรงนั้นน่ะ

ตอนนั้นเขาบอกผมไม่ว่าหรอก
เพราะใครก็ต้องสงสัยผม
เพราะต่ออยู่กับผมเป็นคนสุดท้าย

พูดกับแม่ตอนนั้นเขาพูดอย่างนี้
ถ้าเขาจะทำคิดว่าน่าจะทำ
เพราะความโมโหอาจจะทะเลาะกันอะไรสักอย่าง
คือเวรกรรมเท่านั้นที่จะลงโทษเขาได้

การสอบปากคำพยานบุคคลต่าง
ทำให้ตำรวจเชื่อว่าเหตุเกิดภายในโรงปุ๋ย
คาดว่ากลิ่นเกษรถูกผ้าปูที่นอน

ก่อนนำศพใส่รถเก๋งทิ้งลงในคลองอำพรางคดี
ส่วนชนวนเหตุมาจากความหึงหวง
เพราะก่อนหายตัวไปคบหากับเสียหาย
แต่ทั้งคู่ทะเลาะมีปากเสียงกันบ่อยครั้ง
ความหวังครอบครัวทวงคืนความยุติธรรมต้องหยุดชะงัก

ตำรวจยืนยันไม่มีการดึงสำนวนคดี
ไม่มีการช่วยผู้ต้องหาที่เป็นผู้กว้างขวาง
รอสอบปากคำผู้ต้องหาที่ถูกจับเพิ่มอีกหนึ่งคน
ครอบครัวกลับมาหวาดกลัวอีกครั้ง

จะได้รับการพิจารณาในชั้นศาลหรือไม่